ข่าวนี้หน่อยค่ะกลายเป็นข่าวใหญ่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากลางดึกเลยนะคะ
เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านปืนโหดยิงลูกบ้านดับสองศพ
แล้วลูกบ้านหนึ่งในสองเนี่ยเป็นลูกรองนายกเทศบาลตำบลด้วยค่ะ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนั่งกินเหล้ากันอยู่แท้
คงจะพูดจาไม่เข้าหูกันผู้ใหญ่บ้านคว้าอาวุธปืนมา
แล้วก็ลั่นไกยิงใส่เนี่ยโดนไปคนละสามนัด
คนนึงเข้าอกคนนึงเข้าหัวเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจได้รับแจ้งตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ตำรวจสพปากพยูนเนี่ยได้รับแจ้งแล้วก็รีบไปที่จุดที่เกิดเหตุ
เป็นขนำไม่มีเลขที่นะคะอยู่หลังบ้านพักในพื้นที่
ตำบลเกาะนางคำที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
ทีนี้มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

คุณผู้ชมคะตอนไปถึงขนำเนี่ยเจอศพแรกนอนหงาย
เสียชีวิตอยู่ข้างประตูคนตายเนี่ยคือ
นายยงยศแก้วมณีอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะเป็นคนนครศรีธรรมราช
แล้วก็เป็นลูกของรองนายกเทศบาลด้วย
โดนยิงด้วยอาวุธปืน สิบเอ็ด มมเข้าที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็โดนที่หน้าอกสามนัดนะคะ ส่วนศพที่สองที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ย
คือนายสารวุฒิชูจินดาอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นคนพัทลุง
โดนยิงด้วยปืน สิบเอ็ด มมเหมือนกันค่ะ
กระสุนเข้าที่หัวกกหูขวาแล้วก็ข้อมือขวาโดนสามนัด
จุดที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้า
ตกอยู่เจ็ดปลอกนะคะแล้วก็มีหัวกระสุนปืนห้าหัว
มียาบ้าด้วยค่ะยาบ้าสองเม็ด
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้จากการสอบสวนก็ทราบว่าคนที่ก่อเหตุ
คือผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านปืนโหดนายอุทัยศรีสุวรรณ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าที่ตำบลเกาะนางคำ
อำเภอปากพยูนที่จังหวัดพัทธลุงนี่แหละ
ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุประมาณสักสองทุ่ม
ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ย คนตายสองคนคือนายยงยศนายสารวุฒิ
แล้วก็มีเจ้าของขนำที่ชื่อธวัชชัย ล้อมวงกันสี่คน
นั่งดื่มเบียร์แล้วก็เสพยาบ้านะ

ทีนี้พอตอนประมาณห้าทุ่มกว่า
ตัวเจ้าของขนำเนี่ยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาเรือไปหาปลาก่อนนะ

ดังนั้นในวงที่กินเบียร์กันอยู่เนี่ยเหลือใครล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน ยงยศสารวุฒิก็คือลูกบ้านอีกสองคนเนี่ยแหละนะคะ
ทีนี้ผ่านไปสิบห้านาทีหลังจากที่เจ้าของขนำออกไปจากจุดตรงนี้
ชาวบ้านเขาบอกนะได้ยินเสียงปืนอะ
ดังมาจากขนำมาปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งหลายนัดเลย
พอชาวบ้านเขาออกมาดูหลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยเห็นแล้วว่าผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่อุทัยเนี่ยวิ่งออกจากขนำไปขึ้นกระบะ
กระบะคันนั้นเนี่ยเป็นกระบะสีขาวมีแคปเป็นกระบะฟอร์ดนะคะ
จอดอยู่หน้าขนำแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ถนนสายบ่อนนบางพลองค่ะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมพ่อของคนตาย
พ่อของนายยงยศแก้วมณีเนี่ยนะพอสิ้นเสียงปืนวิ่งออกมา
แล้วเห็นว่าลูกชายอยู่ตรงนี้อะตอนแรกอะนะพ่อบอกเลยเห็นลูกอะ
ยังมีชีวิตอยู่นะอาการหนักพ่อเองก็ประสานรถโรงพยาบาลปากพยูน
จะให้มารับตัวลูกชายไป แต่ตอนนั้นลูกชายบอกกับพ่อเลยบอก อืม
พ่อเบาไม่รอดแล้วพ่อหายใจไม่ออก พ่อถามกลับไปอีกคำนึง
ใครทำลูกใครทำลูก นายยงยศบอกว่าอุทัยอุทัยยิง
แล้วตายต่อหน้าพ่อเลย ค่ะ บีบหัวใจมากนะ โอ้โ ห
ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะคาดว่าน่าจะเกิดจากนิสัยส่วนตัวของผู้ก่อเหตุ
ก็คือตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนใคร พูดจาขัดอกขัดใจไม่ได้เลย อืม
แล้วคนตายทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นญาติกันอาจจะไปพูดอะไรบางอย่าง
ทำให้ผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจ แล้วตอนนี้ค่ะอย่างที่บอกพอตำรวจไปถึงแล้ว
เจอตัวผู้ใหญ่บ้านแล้วคือหนีออกไปแล้วเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องตามตัวต่อนะคะ
คาดว่าตัวผู้ใหญ่บ้านน่าจะหนีออกนอกพื้นที่ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
เร่งสอบปากคำขอสารอนุมัติหมายจับต่อไปด้วย ทีนี้ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ
ดูประวัติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าเขาเคยก่อเหตุมา ปีห้าสี่เนี่ยนะ
เขาเคยก่อเหตุฆ่าผู้หญิงในหมู่บ้านแล้วหนีไปแปดปีอะ
หลังจากนั้นก็มามอบตัวสู้คดียังอยู่ในชั้นศาลเลยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดด้วย
ญาติเอาไปบำบัดทีนี้ก็กลับมามาเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ประวัติคดีอื่นอย่างปีห้าห้า ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่น
ปีห้าหกคดีพยายามฆ่า แล้วก็มีคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองตอนปีหกหนึ่ง โอ้โห
ประวัติเยอะขนาดนี้ยังสามารถที่จะมาเป็นผู้นำชุมชนได้
ก็นี่ไงคือเขาเลือกตั้งมาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้แปดเดือนนะ

เนี่ยเดี๋ยวตำรวจต้องเร่งตามตัวมาให้ได้เร็วที่สุด
นี่เป็นเหตุอุกอาจเป็นเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเลยนะคะ